ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันก่อน

พยายามที่จะจดจ้องไปที่เรื่องของโลกออนไลน์นะครับ

ทางเครือข่ายค้ายาเสพติดใช้โซเชียล

ไม่ว่าจะเป็นการหาเครือข่ายยาเสพติด
สมัครสมาชิกในโลกโซเชียล
คือเมื่อก่อนในเฟซบุ๊กเราจะเห็นข่าวอ่านตลอดเลย

ขายกันในอินบ็อกซ์ในหน้าเพจในหน้าเฟซนี่นะครับ

มีนักค้ารูปแบบใหม่

เป็นเกมที่รู้จักกันในหมู่วัยรุ่นเลย

หลายคนเล่นกันนะครับแล้วก็เล่นกันเป็นหมู่คณะด้วย
แล้วก็มีการสั่งการให้ไปส่งยาเสพติดตรงนู้นตรงนี้
แต่ก็ไม่พ้นสายตาตำรวจนะครับ
เมื่อวานี้ตำรวจแถลงข่าวการจับกลุ่มยาบ้ากว่า หนึ่งแสนสองพัน เมตร
ไอซ์ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม ยาอี หกสิบหก เมตร

ปืนขนาด เก้า มม หนึ่งกระบอก แล้วก็เครื่องกระสุน สามสิบห้า นัด
เป็นของกลางที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
กองบังคับการตำรวจนครบานสามตรวจยึดได้
ระหว่างการจับกลุ่มนายพลวัฒน์ใจกำแหงหรือว่ากล้าอายุ สามสิบหก ปี
และนายชนะวัฒน์กำลังเจริญหรือบอลอายุ สามสิบเก้า ปี
โดยจับกลุ่มได้ที่บริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดิน
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะ
และมีการขยายผลเข้าตรวจค้นห้องพัก
คอนโดแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ผู้บังคับการตำรวจนครบานสามเปิดเผยครับว่า
ได้ติดตามกลุ่มขบวนการค้ายาบ้า

ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งยาเสพติด
โดยครั้งนี้ทางชุดปราบปรามยาเสพติด

ทำการล่อซื้อยาบ้าจำนวน สองพัน เมตร

พร้อมของกลางที่ห้างสรรพสินค้าย่านแจ้งวัฒนะ

และขยายผลกระทั่งจับกลุ่มนายบอล
พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดจำนวนมาก
ส่วนอาวุธปืนผู้ต้องหาอ้างว่ามีคนจำนำไว้ในราคา ห้าหมื่น บาท
เป็นเกมต่อสู้ที่รู้จักกันในหมู่วัยรุ่นขณะนี้
เล่นคนเดียวแล้วค่อยไปยิงกับเพื่อน

หรือว่าเราจะเล่นเป็นหมู่คณะ
เพื่อที่จะไปรุมยิงคนอื่นก็ได้อย่างนี้เหรอฮะ

ทีนี้ล่ะครับจากคำรับสาภาพของนายบอล

สารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดได้มาจากนายคิงส์

แต่นายคิงจะเป็นผู้สั่งการครับ
เป็นผู้สั่งการให้นายบอลไปส่งยาบ้า

สามารถที่จะแชทจะพูดคุยกันได้เป็นการส่วนตัวนะครับ
และทีนี้ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยสองคนนี้
แต่ว่าสั่งการแล้วก็ไปส่งยาบ้าจุดนั้นจุดนี้ได้นะครับ
ซึ่งได้ค่าตอบแทนเป็นยาบ้าครั้งละ สองพัน เมตร

หลังจากส่งของเสร็จสิ้นภารกิจสำเร็จเนี่ยนะครับ
โดยตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติด
ให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแก่ทั้งนายกล้าและนายบอล
ตำรวจก็ต้องสืบเสาะแสวงหาต่อนะ

ในการสร้างเครือข่ายและการสั่งการค้ายาเสพติดเนี่ยนะครับ